ใครที่ได้ฟังข่าวนี้ก็จะบอกว่านี่แหละคือเป็นคู่กันตั้งแต่ชาติปางก่อน
ตอนมีชีวิตก็อยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยากัน
ตอนที่ตายจากก็ตายห่างกันในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้คือคุณแม่เนี่ยป่วยเสียชีวิตแล้วก็ตอนที่จัดงานศพอยู่เนี่ย
พ่อมาเป็นลมพ่อเป็นลมคางานศพแล้วก็จากไปนะคะ
ก็เป็นความเสียใจของลูกหลานเท่าทวีคูณเลย
แต่ว่าลูกหลานก็พูดนะเพราะว่าพ่อกับแม่เป็นคู่กันตั้งแต่ชาติปางก่อน
อยู่ก็อยู่ด้วยกันเวลาจากก็ไม่ทิ้งให้ใครต้องอยู่ลำพังนะคะ

โดยนายอภิชาติสุดถนอมหลานของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็จัดงานศพของนายพรเทพ
ส้มเขียวหวานอายุหกสิบเจ็ดปีผู้เป็นสามี
กับภรรยาก็คือนางสมทรงส้มเขียวหวานอายุหกสิบสามปี
หีบศพตั้งคู่กันแบบที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
อยู่ที่บ้านค่ะบ้านเลขที่สิบแปดบ้านควนไม้แดง
ที่อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราช
ในงานก็มีเพื่อนบ้านมีญาติสนิท

ป้ายไวนิวหน้างานศพเมื่อสักครู่นี้
เป็นภาพของผู้ตายทั้งสองคนถ่ายคู่กัน
แล้วก็มีข้อความเพราะเราคู่กันแบบนี้ค่ะ
ก็แขกเหลือที่ไปในงานเนี่ยนะคะ
เห็นป้ายแบบนี้ก็หดหู่
ส่วนทางด้านนายเกษมศักดิ์ส้มเขียวหวาน
ลูกชายวัยสามสิบสองปีก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าคุณแม่เสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
หลังวันแม่เลยคือ สิบสาม สิงหาคม
ตอนนั้นลูกก็จัดงานศพให้กับแม่
คุณพ่อก็มาวูบมาเป็นลมในงานศพของคุณแม่
แล้ววันที่ สิบห้า สิงหาคมญาติญาติก็นำส่งโรงพยาบาลทุ่งสงศ์
ปรากฏว่าคุณพ่อเสียชีวิตนะคะ
ลูกก็โศกเศร้าเสียใจสูญเสียทั้งแม่สูญเสียทั้งพ่อ

คิดว่าคุณพ่อกับคุณแม่ก็คงจะเป็นคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน
เป็นคู่แท้ตลอดการไม่มีใครทิ้งกัน
เพราะว่าทั้งสองจากไปในเวลาไล่เลี่ยกันนะคะ
ทีนี้แขกที่มาร่วมงานก็พากันจดตัวเลขค่ะ
เขาก็เอาตัวเลขอายุของทั้งคุณพ่อคุณแม่
คือหกสิบเจ็ดกับหกสิบสามปี บอกว่าจะเอาไปเสี่ยงโชค
เพราะว่าเชื่อว่าบางทีคู่รักตลอดการเนี่ย
จะให้รางวัลกับลูกหลานกับญาติพี่น้องที่มาร่วมงานนะคะ